เราก็ท่องกันตลอดฝนตกถนนลื่นอย่าขับไว
แต่มีคนพยายามซิ่งค่ะพาไปดูกันหน่อยนะคะว่าจุดจบสายซิ่งเป็นยังไงค่ะ
ใช่ค่ะเอาลงแล้วนี่ตอนจังหวะที่ยูเทิร์นรถนะคะ
ตัดหน้ารถเจ้าของกล้องหน้ารถนะคะแล้วนี่เห็นไหมซิ่งออกไป

เสียหลักพุ่งชนเข้ากับแท่งปูน
หมุนเคว้งก่อนที่จะหยุดลงนะคะ
มีควันสีขาวพวยพุ่งออกมาทางกระโปรงหน้ารถที่
ยุบจากแรงกระแทกด้วยดีนะคะที่ไม่ระเบิด
แล้วก็นับจะเป็นโชคดีของรถเก๋งคันที่ถูกตัดหน้าด้วย

เพราะหยุดได้ทันก็เลยไม่ได้รับอันตรายไปด้วยนะคะ

เนี่ยเขาปั่นน้ำฝนอยู่แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยฝนตก
จุดกลับรถแบบนี้นะฮะอันตรายนะฮะ
เดี๋ยวรถเขา เบรกไม่ทันแล้วก็รถของตัวเองก็จะเสียหลักด้วยนะครับ ค่ะ อ่า